มีมือปืนเข้าไปยิงพนักงานที่ทำงานในคลินิกเสริมความงามที่ห้าง
สวนทองผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่งเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐของเรานะครับ
บอกว่าจากที่ ลงพื้นที่ไปเนี่ยพบว่าผู้ชายเป็นผู้ก่อเหตุ คนเดียวนะฮะ
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุก็เข้าไปภายในคลินิกเสริมความงามแล้วก็ก่อเหตุยิงนางสาวปิยานุชฉัตรไทย
อายุ ยี่สิบแปด ปีซึ่งอยู่ในคลินิกนะครับแล้วก็ทราบภายหลังว่าผู้หญิงคนนี้เป็นอดีตแฟนสาวของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งเหมือนกับว่าเข้าไปต้องการจะไปยิงเพราะเกิดจากความหึงหวงกัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้มีการเลิกรากันไปแล้วนะครับ
ซึ่งก็เดี๋ยวจะมีการสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุที่แน่ชัดกันต่อไป
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งรายงานอัปเดตเข้ามานะครับ